ด้านหลังของเรานี่เรื่องของรักสามเศร้าเราสามคน
อดีตเมียสุดแค้นฮะบุกสาดน้ำกรดผัวเก่าและเมียใหม่

ทางอดีตเมียคนนี้เขาเลิกกับสามีไปแล้วเนี่ยนะประมาณสามเดือน
ปรากฏว่าสามีไปเอาเมียใหม่เข้ามาอยู่บ้านที่เขาเคยอยู่ด้วยกัน
เขาบอกว่าตรงนี้จริงเหมือนเป็นรังรักเดิม

แต่ว่าเอาคนใหม่มาพื้นถิ่นตรงนี้มันก็หยามกันชัด

แล้วเธอเนี่ยฝ่ายที่เป็นเมียเก่าเนี่ยนะนั่งรถตู้ข้ามจังหวัด
คุณคิดดูสิจากสุราชมานครศรีเพื่อที่จะเอาน้ำกรดมาสาด
พอมาถึงเห็นภาพบาดตาบาดใจไง
นอนจูจีกันอยู่มันทนดูไม่ได้
แต่เหตุการณ์นี้มันเจ็บกันทั้งหมดสามคนเพราะมีการยื้อแย่งกันเนี่ยนะคะ
มันก็กระเด็นกระดอนไปมาคุณถูกทั้งสามคนเลยอะ เออเนี่ย

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ทีนี้
คนเจ็บก็ต้องเอาตัวมาที่โรงพยาบาลทุ่งใหญ่ค่ะ
ขึ้นรถพยาบาลมาคนละคันคนละคันเลยนะมาดูกันก่อน
เมียเก่าที่บาดเจ็บเนี่ยคือนางเพ็ญกระหนกเงินยวง
มีแผลโดนน้ำกดสาดเข้าหน้าเข้าตา

แล้วก็นี่เจ้าหน้าที่บอกว่าหลับตาไว้ก่อนหลับตาไว้ก่อน
คุณคิดดูสิตาตาดำจางเป็นสีขาวแล้วโดนน้ำกรดกัดนะคะ
แล้วก็เนื้อตัวเธอแล้วดูเสื้อผ้าสิ
ใช่ไปหมดเลย กัดกร่อนหมดแล้วนะฮะ
นี่ส่วนนี้คือเมียใหม่ค่ะนางสาวนัทยาก้าวเอี้ยน

ที่ลำคอลำตัวเท้าผิวหนังก็ลอกผุพองไปหมดเสื้อผ้าเนี่ยก็โดนน้ำกรดกัดอะอีกคนนึงคือนายบรรจบธานีรัตน์ก็โดนน้ำกรดสาดทั้งด้านหน้าด้านหลังผิวหนังผุพองเหมือนกันอันเนี้ยเจ้าหน้าที่ต้องส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลทุ่งสงนะ

จากกรณีที่นางเพ็ญกระหนก
เลิกรากับนายบรรจบไปเลิกประมาณสามเดือน
หลังจากนั้นฝ่ายผู้หญิงเมียเก่าก็ไปอยู่บ้านที่สุราธานี
มาอยู่ที่บ้านแล้วบ้านหลังนี้เธอกับฉันเคยอยู่ด้วยกันมาก่อน
มาที่ทุ่งใหญ่นครศรีแล้วก็เอาน้ำกรดมาด้วย
พอมาถึงที่บ้านปั๊บภาพที่มันบาดตาบาดใจเนี่ย
อุ๊ยผัวเก่าฉันน่ะนอนเล่นอยู่กับเมียใหม่
ทะเลาะกันแรงเลยค่ะตบตีกัน
ทีนี้พอได้จังหวะเนี่ยนะฝั่งเมียเก่าก็หยิบขวดน้ำกรดมาสาด

ฝ่ายอดีตสามีเห็นเหตุการณ์อ้าว
ก็ไปช่วยเหลือเอาก็โดนสาดเหมือนกันยื้อแย่งกัน
เนี่ยจนทุกคนได้รับบาดเจ็บนะ
ชาวบ้านเขาได้ยินเสียงโวยวายคุณดูเสื้อ

ใช่ค่ะแล้วผิวหนังคนจะปวดแสบปวดร้อนขนาดไหน
นี่ชาวบ้านเขาต้องเอาน้ำเปล่ามาล้างแบบเจือจางแล้วนะ

ทีนี้เราไปคุยกับน้องของนายบรรจบ

บอกว่าตอนนี้พี่ชายอาการก็ยังสาหัสอยู่นะ
เดี๋ยวต้องรอทำศัลยกรรมตกแต่งพวกผิวหนังต่าง

ตอนนี้ก็เริ่มพูดได้บ้างแล้วอะค่ะ
ทีนี้แม่ของฝั่งเมียใหม่เนี่ยนะคะ
ก็เดินทางมาสอบถามเรื่องราวจากญาติของนายบรรจบ
แล้วก็บอกด้วยนะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือตั้งใจแหละ
ฝั่งเมียเก่าเนี่ยตั้งใจจะเอาน้ำกรดมาสาดลูกสาวฉันใช่ไหม
เพราะว่าเตรียมการมานั่งรถตู้ข้ามจังหวัดมา
ดังนั้นจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
ทีนี้ถามว่าตำรวจตำรวจทำยังไงได้บ้าง
บอกว่าตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้เพราะว่าทุกคนเจ็บเข้าโรงพยาบาลหมด
เดี๋ยวรอให้อาการดีขึ้นก่อนจะมาสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาต่อไปนะคะ
นี่คุณผู้ชมที่ชมอยู่ในเฟซเนี่ยบอกว่าโอ้น่ากลัวจังเหตุการณ์นี้
บางท่านบอกผมโสดเนี่ยไม่เห็นมีใครมาแย่งผมเลย นะฮะ